ต้องการจะไปตามหาคนใหม่อยู่บ้านนี้หรือเปล่าณ พันธ์ณพันธ์นี่คือ อา
คนที่เขาไปตามหานะ คนในบ้านเนี่ยชื่อนภันถามนภันว่าใหม่อยู่
บ้านนี้ไหม นภันก็บอกว่าเอออยู่หลานกูทำไมอะ ปรากฏว่าคนที่ อา อา
ไปตามหาเนี่ยจำผิดคนไปผิดบ้านนึกว่าเรื่องจะจบที่ว่าเออขอโทษ
จำผิดที่ไหนได้สุดท้ายมีเสียงปืนดังขึ้นแล้วก็มีคนโดน
ยิงครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับกรณีที่มีกลุ่มชายชะกันไปพร้อม
กับปืนฮะขี่มอเตอร์ไซค์บุกเข้าไปยิงถล่มกว่าสิบนัดที่บ้าน
หลังหนึ่งในพื้นที่อำเภอเสนาที่อายุทยาแล้วมีคนบาดเจ็บ
คนนี่นะฮะคนเจ็บเมื่อกี้นี้และนี่ก็คือหลักฐานต่างๆที่ตำรวจ
ตรวจสอบพบปมเหตุเนี่ยมาจากว่าผู้ชายที่ชื่อใหม่ นายใหม่ไป
จีบผู้หญิงของในบอล ซึ่งในบอลต่อมาเนี่ยเขาก็เข้าพบกับ
ตำรวจแล้วก็รับว่ายิงจริงๆดังนั้นในบอลคือมือยิงนะฮะ
ในบอลเขารู้สึกว่าอ้าวทำไมใหม่ต้องมายุ่งกับผู้หญิงของฉัน
ด้วยล่ะก็เลยไปตามหาใหม่เพื่อจะเคลียร์เรื่องนี้ ปรากฏว่าจำ
ผิดบ้านจำผิดคน ไปที่บ้านหลังหนึ่งครับ แล้วก็ถามว่าเออใหม่อยู่บ้าน
นี้ไหมหลังจากนั้นเรื่องราวมันบานปลายแล้วก็มีเสียงปืนดัง
ขึ้น ในบอลฮะหรือว่านายพานุภาพอายุสามสิบหกปีล่าสุดติดต่อขอมอบ
ตัวแล้ว แล้วเปิดใจเล่าให้ฟังถึงเหตุการณ์ก่อนหน้านั้นเขาบอก
ว่าเขาเนี่ยรู้จักกับคนที่ชื่อนภันนภันอยู่ในบ้าน
หลังที่เกิดเรื่องครับ ตอนแรกไปที่บ้านหลังนั้นเพื่อต้องการจะ
หาตัวในใหม่ว่าอยู่บ้านนี้หรือเปล่าก็คิดว่าน่าจะใช่บ้าน
หลังนี้แหละพอไปถึงก็เลยเรียกนพันธ์ ใหม่มันอยู่บ้านนี้
หรือเปล่านพันธ์ออกมาก็เลยยกมือไหว้หลังจากนั้นนพันธ์
บอกว่าเออใหม่อะมันหลานกูเองทำไมอะ ในบอลก็เลยบอกว่าช่วยหาช่วย
พาในใหม่ออกมาหน่อยได้ไหมคราวนี้ณพันธ์ตอบโต้กลับมาครับ
เองคิดจะปีนเกลียวเหรอเนี่ยแล้วชักปืนออกมาลักษณะเหมือนข่มขู่
ครับ นอกจากนี้ในบอลอ้างว่าคนในบ้านหลังนั้นเนี่ยถือไม้ออก
มาด้วยเป็นเหมือนไม้คมแฝกคุณขวัญคุณผู้ชม ในบอลเห็นท่าไม่ดี
เขาก็เลยอ้างแบบนี้นะฮะนพันธ์เอาปืนออกมาโชว์เอาคนถือ
ไม้ออกมาแบบนี้มันไม่ถูกนะ เอาล่ะถ้าหากว่าผมทำอะไรรบกวน อ้าว
ไปก็ขอโทษด้วยกันละกันยกมือไหว้แล้วก็จะลากลับเพราะมาตามค่ะ
หาใหม่แต่สุดท้ายไม่ได้เจอใหม่ไง ในบอลเล่าต่อไปว่าณพันธ์ไม่
ฟังฮะยิงขู่เขาสองนัดยิง ขู่นะสองนัด ส่วนนายสไปร์เพื่อนของ อู้เหรอ อืม
บอลที่ไปด้วยกันเนี่ยถูกคนที่ถือไม้คมแฝกออกมา ตีเข้า
ที่แขนบาดเจ็บ จังหวะที่กำลังขี่รถพากันจะกลับนายสไปซ์บอก
ว่าเฮ้ยข้าเจ็บแบบนี้ข้าไม่ยอมว่ะก็เลยวนรถกลับไปที่บ้าน
ของนพันธ์อีกรอบหนึ่งบ้านหลังที่เกิดเรื่อง จากนั้นครับในบอล
เลยตะโกนเรียกนพันธ์ออกมาหน่อยนพันธ์นี่เพื่อนผมเจ็บเนี่ย แต่
อีกฝ่ายไม่ยอมออกมารอบนี้ มีคนในบ้านออกมาแทนมารับหน้าแทน
แล้วก็มาไล่ หลังจากนั้นด่ากันไปด่ากันมามันมีประโยคจี๊ดใจ
เจ็บเจ็บมากในบอลบอกเขาด่าแม่ผม เป็นคำด่าที่ผมขออนุญาต
ไม่เล่าให้ฟังกันแล้วกันนะฮะเขาเลยบันดาลโทษะยิงปืนออกไป
หนึ่งนัดโดยที่ไม่รู้ว่าปืนนั้นไปโดนใครแล้วก็แย่งปืน
กันไปกันมาคนในบ้านก็ยิงไล่อีก สองถึงสาม นัด ส่วนตัวเขา
เองเนี่ยถูกอาวุธทำร้ายบาดเจ็บเช่นเดียวกันเหมือนมีแผลที่แขน
ด้วยนะฮะเมื่อกี้นี้เป็นร่องรอยคล้ายกับของมีคมฟันเข้า
มาโดนที่แขนผ่านรอยสักของเขาเลยนี่ฮะเป็นเส้นยาว
แบบนี้ พอมีคนเจ็บต่างฝ่ายต่างก็แยกย้ายหลบหนีกันไป
ตัวของบอลเองบอกว่าผมก็หนีต่อไปกับสไปร์เพื่อนผมนั่น

ผมก็เลยวนรถกลับไปอีกรอบหนึ่ง วนไปปุ๊บ ผมก็ชักปืนที่น้องมา เป็นอี
เพื่อนผมมาอีกสองคน ผมก็ออกมา ออกมาหน้าบ้านผมก็เรียก
พันธ์ออกมานี่คุยกับผมเลยมีอะไรคุยกันตรงตรงเลย
เขาให้น้าเขาออกมาน้าเขาออกมาไล่ผมผมบอกน้าไล่ผม
เรื่องอะไรผมอยากคุยกับนพันธ์ พอเขาไล่ไล่ไล่ด่านครับ
ปุ๊บผมบอกน้าน้าโอ้โหดูเด็กของน้าดิเนี่ย ดูดยากันแล้ว
มาอย่างนี้กับผมผมไม่ทำอะไรผิดเนี่ยเอาไม้ไล่ตีผมเนี่ย
แล้วน้าเขาก็ด่าผมบอกว่าไปแจ้งเลยมึงลูก ผมได้ยินคำว่าลูก ผมก็เลยยิง
ฟักปืนเนี่ยยิงไปที่บ้าน แต่ผมไม่รู้ว่าโดนใคร แล้วเขายิงสวน
มาผมยอมรับผิดที่ว่าผม อืม ผมยอมรับผิดที่ยิงออกไปตอนนั้น
ไม่รู้ว่าโดนใครเหมือนกันแต่เขาก็มาด่าผมก่อนด่าแรง
ด้วยนายบอลบอกว่าเขากล้ายอมรับผิดในส่วนที่เขายิงเข้าไป
บ้านหลังนั้นก็เลยขอมอบตัวและจะขอแจ้งความกลับฮะ
เพราะตัวของนายบอลเองก็บอกว่าฝั่งเขาเองก็เจ็บเช่นเดียวกัน
เดี๋ยวเรื่องนี้จบยังไงหรือมีความคืบหน้าเพิ่มเติมยังไง
จะรายงานให้ทราบต่อไปครับ ดูชุลมุนมากเลยนะคะเรื่องนี้